สังคมออนไลน์มีการแชร์คลิปนี้นะครับ
ผู้หญิงใส่เสื้อสีฟ้าน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยนะฮะ
ร่างทวมเข้ามาที่วัดแห่งหนึ่งที่เขตภาษีเจริญ
จากนั้นวางลูกทิ้งไว้เลยนะครับ
เกิดเป็นข้อถกเถียงระหว่างคนในวัดกับผู้หญิงคนนี้
มีคลิปให้ดูก่อนที่จะเล่าเหตุการณ์ต่างให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ

เพราะว่าผู้หญิงคนเสื้อสีน้ำเงินรูปร่างทุ่ม
คนนี้เขาทิ้งเด็กไว้แล้วแล้วเด็กอยู่ไหนน่ะ
มีผู้ชายซึ่งเป็นชาวบ้านเขาช่วยเหลืออุ้มเด็กอยู่นั่นเห็นไหม
พยายามจะเอาเด็กไปคืนแม่แต่แม่ไม่เอา
แล้วก็คุณป้าท่านหนึ่งถ่ายคลิปไว้ได้

เอาลูกมาทิ้งไว้แบบนี้ได้ยังไง
ผู้หญิงคนนี้เดินไปเดินมาสักพักหนึ่งเดินกลับเข้ามาหาคุณป้า
แต่ว่าก็มีคนอื่นในวัดเขาคอยกันเอาไว้
แล้วผู้หญิงคนนี้บอกจะทิ้งแล้วจะทำไม

คนที่โบสถ์ก็ตกอกตกใจครับ
ก็ถือว่าเป็นคลิปที่เกิดขึ้นที่วัดนก
ย่านบางแวกเขตภาษีเจริญกรุงเทพนะครับ

เพราะว่าเรื่องนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลอย่างหนักเหมือนกัน

ผู้หญิงคนเมื่อกี้ก็มาอุ้มลูกไป

ตอนนี้ประชาชนชาวบ้านเขาห่วงอะไรรู้ไหม

จะเอาไปทิ้งไว้ที่ไหนอีกหรือเปล่านะครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่วัดนกแห่งนี้นะครับ
สอบถามกับนายสมเด็จกุลชาติผู้ดูแลวัด
นายสมเด็จเล่าให้ฟังว่าในวันเกิดเหตุนะครับ
เกิดขึ้นวันพระสบดีที่ห้ากันยายน

ทางวัดกำลังมีงานบุญอยู่
มีญาติโยมมาทำบุญที่วิหารประมาณยี่สิบคน

อุ้มลูกมาขอน้ำร้อนเพื่อที่จะชงนมให้เด็ก
จากนั้นก็มีการขอเงินจากคนที่มาร่วมทำบุญ
บอกว่าเธอจะกลับบ้านที่ต่างจังหวัด

ผู้หญิงคนนี้เกิดอาการโมโหนะคุณ
เดินออกจากวิหารและมาคว่างขวดนมลูก
แตกกระจายกลางพื้นเลยนะครับ

ตัวผู้ดูแลวัดแล้วก็ชาวบ้านตกอกตกใจนะครับ
ก็พยายามที่จะอุ้มเด็กตามไป
เพื่อให้ผู้หญิงคนนี้เอากลับไปด้วย

แต่ผู้หญิงคนดังกล่าก็โวยวายไม่หยุดเลยนะฮะ

ก็เอาคลิปขึ้นมาถ่ายแล้วเกิดเป็นเหตุการณ์นี้ขึ้น
เถียงกันไปเถียงกันมาแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ตะโกนบอกว่า

ใครทำอะไรกูกล้าถ่ายก็ถ่ายไปเลย

แล้วก็ตำรวจได้มาตรวจสอบ
เพราะว่าเธอมีเอกสารระบุประวัติการรักษาอาการทางประสาท

สุดท้ายผู้หญิงคนนี้ อุ้มลูกไปออกจากวัดไปนะครับ
ฟังเสียงของผู้ดูแลวัดหน่อยฮะ
พอทำบุญก็เห็นคนเยอะเขาก็เข้าไปในวิหารนั่นไงเข้าไปขอเงิน
พอไม่มีใครให้เขาก็โวยวายออกมาโวยวายฟ่างขวดนม
แล้วก็วางลูกทิ้งแล้วก็ตัวเองก็เดินหนีไป
ก็บอกใครจะไปไหนก็ไป
แล้วบอกก็อีกคนนึงผู้ชายคนก็อุ้มลูกมามาตรงนี้ก็มาเถียงกันตรงนี้
เดี๋ยวพักนึงตำรวจก็มา มาดูมาค้นตัวไม่มีอะไรก็มีแต่ ใบใบแพทย์อะ
ที่ว่าเป็นคนสติไม่ค่อยจะสมประกอบนะ
คือตำรวจบางเสาทงมานะฮะก็ค้นตัวผู้หญิงแล้วพบบัตรผู้ป่วยโรง

เจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมอยู่นานพอสมควร

แล้วก็เดินมาอุ้มลูกแล้วก็เดินออกจากวัดไปเลยนะครับ

เขาบอกว่าก็ยังไม่สามารถที่จะตามหาตัว

วันเกิดเหตุก็ไม่ได้มีการลงบันทึกไว้
แค่ตำรวจมาเกลี้ยกล่อมเท่านั้นเอง

บอกว่าก่อนหน้านี้ผู้หญิงคนนี้
เคยทำลักษณะแบบนี้ที่วัดอื่นมาแล้ว
คือเหมือนเอาลูกไปทิ้งไว้ที่วัดอื่นมาแล้วนะฮะ

ผู้หญิงคนนี้มีญาติหรือไม่

พาไปรักษาถ้าเป็นโรคเกี่ยวกับจิตเวทจริง
แต่สิ่งที่สำคัญคือเป็นห่วงเด็กแล้วครับ

เพราะว่าใส่ผ้าอ้อมมานะฮะ